ไอซ์รักชนกครับสสก้าวไกลโอ้โหตอนนี้ไถโลกออนไลน์ไปยังไงก็เจอนะ
นะครับไปเปิดงานฟุตบอลยังมีเลยผมเห็นนะฮะในในติ๊กต๊อกหรือยังไงนี่แหละ
นะครับคุณไอ้รักชนกมาทำคลิป ขายสติ๊กเกอร์ ยันกันคนหลอกลวง
เธอบอกขายจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะสามสิบบาทสามสิบบาทจะเอาเงินนะครับ
ของยันกันคนหลอกลวงคือกันคนหลอกลวงโดยเฉพาะอะไรที่
สัญญาไว้ก่อนการเลือกตั้งก็จะเปลี่ยนได้ตลอดสามารถป้องกัน
ได้คุณไอซ์รักชนกศรีนอกสสกรุงเทพเขตบางบอนจอมทองหนอง
แขมก้าวไกลเขานะ ประชาสัมพันธ์แบบขำๆเขาบอกไม่ได้
แซะใครหรอกนะแล้วก็ไม่ลืมหาเสียงด้วยการเชิญชวนให้
ประชาชนกาพักเก้าไกล เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิมตาม
โลแกนของพักด้วย แต่เป้าหมายจริงๆคือต้องการชวนผู้
สนับสนุนพักก้าวไกลนะครับพักก้าวไกลเนี่ยแล้วก็บรรดา
ผู้สนใจสั่งซื้อสติ๊กเกอร์ใหม่ชิ้นนี้ราคานะครับ
บาท สามสิบ บาท และยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายทั้งสติ๊กเกอร์
นกนะครับรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับจะไปเป็นค่า
น้ำมันค่าข้าวของทีมอาสาในการลงพื้นที่ทำกิจกรรม
แก้ไขปัญหาให้ประชาชนครับ